นัดเพื่อนไว้ที่บุฟเฟ่หมูกระทะวันนี้มาสามจ่ายสองแถมมีโปรโมชั่นแถมร่มฟรีด้วยแหมเหมาะกับฤดูนี้จริงๆเลยนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนจะตกชุ่มฉ่ำโดยเฉพาะภาคเหนือ
เตือนกันว่าทุกจังหวัดในภาคเหนือจะมีฝนตกลงมาเลยนะคะ
ดูเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรมาดูจากภาพถ่ายทางอากาศนะคะ
ของกรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
พื้นที่สีเขียวสีเหลืองสีส้มนี่คือพื้นที่ที่แสดงว่ามีเมฆปกคลุมนะคะ
แล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนช่วงเวลานี้อาจจะกระจายกันหน่อยค่ะ
ไม่เห็นชัดเจนไปดูภาพที่ชัดเจนจากเรด้านะคะ

กรุงเทพมหานครมีฝนตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วด้วยเช่นเดียวกัน
ขณะนี้หลายพื้นที่นะคะก็คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
สมุทรปราการนครปฐมนคร แถวจังหวัด สระบุรีนี่นะคะ

ตอนนี้ก็มีกำลังปานกลางแล้วก็จะเคลื่อนไปทางภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่อง

ปัจจัยอะไรดูให้ชัดเจนจากแผนที่อากาศ
คุณผู้ชมดูง่ายสองสามจุดนะคะ
จุดแรกไปที่ตัวของพายุก่อนเลย
คาดว่าวันนี้จะอ่อนกำลังสลายตัว
กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ
ขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเห็นเส้นเส้นนี้
เขาเรียกว่าร่องมรสุมเกิดจากหย่อมความร้อนสองหย่อมอยู่ใกล้กันนะคะ

เรียกว่าบริเวณดังกล่าวนี้จะมีฝนตกอย่างชุ่มฉ่ำ
ขณะที่ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เองก็มีโอกาสเกิดฝน
จากลมประจำฤดูนั่นเองนะคะ
ทิศทางเส้นสีขาวนี่ค่ะก็คือเส้นทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ก็ยังคงพัดเสยขึ้นไปทำให้มีฝนตกในหลายจังหวัดของประเทศไทยนะคะ
เช้าเช้าแบบนี้ก็ตกกระจายค่ะโดยเฉพาะภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือนะคะ
จะเห็นว่ามีหลายจังหวัดเลยที่ได้รับอิทธิพล
แต่ว่าจะตกมากหน่อยก็คือช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะคะก็ชุ่มฉ่ำกระจายหลายพื้นที่
นี่เป็นภาพช่วงบ่ายเห็นไหมคะเริ่มบ่ายสองบ่ายสามสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยค่ะ
สำหรับคลื่นแล้วนะคะก็สูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
สำหรับการคาดการณ์วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ยี่สิบสิงหาคม
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศออกมาเป็นฉบับสุดท้าย
ฉบับที่เก้านะคะว่าเรื่องของพายุ
ไม่ได้มีอิทธิพลโดยตรงแต่ว่าส่งผลกระทบมาทำให้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานมีฝนตกนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำอยู่
โดยเฉพาะด้านรับลมนะคะนับตั้งแต่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสตอนล่างเนี่ยฝนตกชุ่มฉ่ำ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็เช่นกันภูเก็ตกระบีตรังสตูนฝนตก
แต่ว่าถ้าเทียบสัดส่วนแล้วเนี่ยภาคใต้จะน้อยกว่าภาคเหนือนะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครก็เตรียมร่มเอาไว้ได้เลยนะคะ
ใครที่จะต้องเดินทางในช่วงของตอนเย็นก็จะมีโอกาสเกิดฝนด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าถ้าใครอยากจะบำบัดฝนนะคะไม่ไปไหนเนี่ยร้านหมูกระทะอาจจะเป็นทางเลือกนะคะ
เพราะว่าทานอะไรร้อนในช่วงของฝนตกแบบนี้มันก็ได้บรรยากาศดีอีกเหมือนกัน
ก็ถือว่าเป็นไอเดียน่ารักน่านำมาฝากกันนะคะ
ดิฉันนัดเพื่อนเอาไว้ค่ะขอตัวไปก่อนแล้วกันแล้วดูแลรักษาสุขภาพพรุ่งนี้กลับมาเจอกันสวัสดีค่ะ